รอบนี้เป็นคิวของแว้นนครศรีธรรมราช

ลีลากับชะตามันคู่ไปอย่างนี้
ลีลากินขาดชะตาก็เกือบขาดเช่นเดียวกัน
มือมันออกมือได้มาครับพี่ เออเราหมดรามาก็ไปอยู่ที่ไอ้ลมมาดิ มาเลยครับมาเลยครับ แรงยิง เหลือเจ้า เหลือเจ้า

คนนั่งข้างหลังบางครั้งเนี่ยมันหันไม่มองถนน

พี่เขาบอกว่าเนี่ยผมพวกผมคือคณะนี้

ขามันดีดก่อนเลยเปิดกระจกดู
พอไอ้นี่เห็นข้างในมีคนอยู่อ้าวขึ้นใหญ่เลยคราวนี้
อยากโชว์ไง ดีดกันเป็นแบบนี้ยาวไปเป็นสิบกิโลเมตรฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ไม่ได้มีความตั้งใจจะประจานแต่ประการใด
อยากจะให้ญาติเขาเห็นหน่อยว่าลีลาเด็ดขาด
ชะตาเองก็จะอาจจะขาดได้เช่นเดียวกัน
หากขี่แบบไม่ดูตาม้าตาเรือแบบนี้นะฮะ
เหตุการณ์นี้ที่ร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ